เอาล่ะคุณผู้ชมไปตลอดกินกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว

ไปทานพิซซ่าที่จังหวัดสุราธานีที่นี่
เพราะว่านี่ใช้ฟืนที่เป็นไม้เงาะ
ในการรมควันเจ้าแป้งพิซซ่านี้

ลีลาการนวดแป้งพิซซ่าอย่างคล่องแคล่วของพ่อค้าคนนี้ทำเอาบรรดาลูกค้าหลายคนถูกอกถูกใจครับ
พากันไปอุดหนุนพิซซ่าของพ่อค้าที่มีชื่อว่านายนราวุฒิเทพีอายุ สามสิบสาม ปี
ติดใจในรสชาติแล้วก็กลิ่นของมันเนี่ยมันมีความพิเศษอยู่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
แต่เล่าที่มาที่ไปของเขาก่อนว่าเขานั้นมีประสบการณ์การทำงานมานานหลายปี
แล้วก็เริ่มศึกษาเรียนรู้วิธีการทำพิซซ่าจนเกิดความชำนาญไง
ได้มีโอกาสเปิดร้านขายพิซซ่าเป็นของตัวเองมานานกว่า สิบสอง ปีนะ
ไงล่ะประสบการณ์นี้นะสั่งสมมาอย่างยาวนานเลยครับ
แล้วก็ ขายพิซซ่าต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาศกอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ที่โชว์ขั้นตอนไปเมื่อสักครู่นี้แค่แบบเบสิกเบื้องต้นนะ
พอเสร็จปุ๊บโยนเข้าไปในเตาอบ
โยนเลยเหรอคุณ หย่อนเข้าไปดีไหม

เชี่ยวชาญแล้ว แล้วนี่ก็ออกมาเป็นแบบนี้
ความพิเศษของเขาก็คือการรมควันพิซซ่าด้วยไม้เงาะ
นี่เป็นวิธีการสุมฟืนจากไม้เงาะ
เพื่อให้ได้กลิ่นหอมของขวัญไม้เงาะกลายเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า
เท่านี้ก็จะได้พิซซ่าหน้าตาที่น่ารับประทานแบบนี้
นี่ตัดเป็นชิ้นๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเอาเข้าปากกรุบกรับกรุบกรับเลยที เดียว โอ้คล่องแคล่วเลยอะ ว้า ว
ย้อยอร่อย ไปลองฟังเสียงดูครับ

ตัวนี้พิซซ่าตัวนี้เป็นหน้าที่ฝรั่งชอบมาก
แล้วก็ส่วนมากทุกคนมาแล้วก็กินหน้านี้ทุกคนจะชอบ
แตกต่างที่ว่าของเราจะมีสาม สามอย่างที่ว่ามีองค์ประกอบครับ
มีข้างล่างมันจะเป็นแปลงเป็นมันจะเป็นกรอบ
และตรงกลางมันจะ มีความนิ่มความซอฟต์
แล้วก็ข้างบนมันจะมีชีสยืดๆนะครับ
และทุกอย่างมันเข้ากันแล้วผมคิดว่าทุกคนน่าจะชอบรสชาตินี้ครับ
นี่ไงความพิเศษที่ไม่เหมือนกับพิซซ่าที่อื่น
แป้งมันกรอบข้างบนมันนุ่มแล้วก็รสชาติมันกลมกรอบ
กลิ่นหอมจากฟืนที่เป็นไม้เงาะนั่นเอง
อยากรู้เหมือนกันนะว่าแบบพอรมควันด้วยไม้ง้อแล้วกลิ่นมันจะเป็นยังไง

มันก็จะหอมน่ารับประทานแบบนี้แหละ
เขาบอกว่าขายดิบขายดีนวดแป้งทำพิซซ่ามือหงิกมืองอนี่เลย

ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า

โอ้โหนวดมือจริงอะคุณ

ของกินเด็ดอร่อยมันก็อยู่ไกลเป็นธรรมดาคุณนะ